แต่เชื่อไหมว่าน้ำมะพร้าวขายดีสวนกระแส

ดูหน้าพี่สิพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึง

คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเรานำเสนอข่าวคุณผู้หญิงใช่ไหมฮะที่เขาบอกว่าผู้ชายแฟนเขา
แล้วก็ไปดื่มน้ำมะพร้าวแล้วก็วันหนึ่งจัดสี่รอบห้ารอบอะไรอย่างนี้ค่ะ เชื่อไหม คุยกับเพื่อนกลุ่มไหนมันต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นมาคุย ถึง
ถึงแม้เราจะบอกไปแล้วก็ตามว่ามันมีสรรพคุณยังไงเนาะ
แต่ชาวบ้านเขาก็ยังไปหาซื้อกินนะ

แต่ว่าเอาล่ะคือประโยชน์ของน้ำมะพร้าวมันก็เยอะนะ
นอกจากเรื่องที่เรานำเสนอข่าวไปนะคะ
คือดื่มแล้วก็เย็นสดชื่นด้วยอารมณ์ดีด้วยนะคะ
พาไปดูจุดแรกก่อนที่จังหวัดระยองนี่ค่ะ
เฉาะอยู่นี่คือคุณป้ายุพินสวาสตร์นะคะ
เป็นเจ้าของร้านขายมะพร้าวอ่อนในตลาดเทพจินดา
เทศบาลเมืองบ้านฉางนะคะ

ปวดแขนคุณเห็นไหม

จับไม่ไหวแล้วค่ะแขนล้าไปหมดแล้วนะคะ
ขายดิบขายดีปอกมะพร้าววันละสองพันลูกแม่เจ้า
คุณภรรยามาสั่งซื้อน้ำมะพร้าวไปให้คุณสามีทาน
ป้าดูสงสารป้าแกสับตั้งสองพันลูก
คืออาจจะเป็นเพราะ ส่วนหนึ่งที่เรานำเสนอข่าวไปนะ เออฮะ

แล้วก็คือป้าบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
เทศกาลบอกรักวันวาเลนไทยเนี่ย
คุณภรรยาก็เลยอยากจะซื้อน้ำมะพร้าวให้คุณสามีทาน
ผมกำลังคิดว่าที่ดอกกุหลาบขายไม่ดี
เขาเปลี่ยนไปซื้อมะพร้าวแทนหรือเปล่า
ก็ปุ้ยพี่บอกนะคือฟังข่าวมากมันรู้สึกอยากกิน
แต่มันไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเป็นแบบในข่าว
ไม่กล้าซื้อเขินเขินเออจะไปยืนซื้อก็เขิน
พร้าวนี่เป็นน้ำมะพร้าวที่เป็นผลไม้เขาเรียกผลไม้ใช่ไหม
ที่ที่ปุ้ยชอบมากนะไม่เกี่ยวกับข่าวเลยนะ
คือถ้าเกิดไปทานอาหารทะเลเนี่ยต้องสั่งมะพร้าวเป็นลูกมาทาน
มันได้บรรยากาศมะพร้าวน้ำหอมมันก็หวานหอมเย็นนะ
สำหรับมะพร้าวน้ำหอมที่นำมาขายนะคะสั่งมาจากสวนในอำเภอบ้านฉางนะคะ
แต่ว่าตอนนี้คนแห่ไปซื้อกันเยอะมากเลย
ก็เลยทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูดเลยค่ะ
ทำให้มะพร้าวหมดสวนไปด้วยนะคะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าหมดสวนนี้แล้วก็ต้องแห่ไปซื้อกันที่สวนอื่น
ผู้สื่อข่าวก็เลยแอบกระซิบถามคุณป้ายุพินบอกว่า
ป้าแหน่นักข่าวก็อุตส่าห์ถามนะ
คุณป้ายุพินสามีอายุเท่าไหร่แล้ว

เออแล้วกินน้ำมะพร้าวได้หรือเปล่า

ป้ายุพินแกบอกว่าสามีอายุหกสิบสามย่างหกสิบสี่
ชอบกินน้ำมะพร้าวเหมือนกัน

แต่พอถามว่ากระชุ่มกระชวยไหม

ป้าป้ายุพินบอกว่าไม่ขอตอบดูรอยยิ้มบนหน้าป้าแล้วกัน

จากบ้านฉางระยองไปดูที่นครราชศรีมาโคราชกันหน่อย
นะคะปรากฏว่าแผงขายมะพร้าวอ่อนริมถนนบายพาส
เลี่ยงเมืองนครราชศรีมานะคะ
โอ้โหมากันเป็นเครือแบบนี้ค่ะ
คุณทิมศรีสวัสดิ์อายุห้าสิบสองปีนะคะ
เป็นแม่ค้าขายมะพร้าวริมทาง
เจ้าแรกในแถบนี้บอกว่าขายดีมาก
จริงไหมคุณจริงค่ะคุณทิมบอกขายดีมากเลยนะคะ
ปกติสั่งมะพร้าวจากอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาคร
มาลงครั้งละ สองพันถึงสามพัน ลูก
แล้วก็แบ่งขายวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ลูก

เฉลี่ยมากกว่าเดิมประมาณสามร้อยลูก
โอ้โหคุณยืนพื้นเลยค่ะเห็นไหม
ลูกละยี่สิบบาท ไซส์ไหนก็ยี่สิบบาทคละๆนะคะ อืม
แล้วบางคนกินแต่น้ำเนื้อไม่เอา
ตักใส่แก้วใส่ถุงไปนะคะ
พอถามว่ากำไรเหลือวันละเท่าไหร่
คุณดิมบอกว่าช่วงเทศกาลวันวาเลนไทย

เป็นหมื่นแล้วมั้งเป็นพันเป็นหมื่นนะ หลักหมื่นนะ หลักหมื่น หลักหมื่นจ้ะ นี่แหละ
ค่ะสองจุดนะที่พาไปดูบรรยากาศคือบ้านฉางที่จังหวัดระยองแล้วก็ที่โค
ราชบ้านเฮานะจ๊ะ คุณผู้ชมใครได้มะพร้าวเป็นของขวัญวาเลนไทน์ส่งไลน์มาสารภาพหน้าจอได้นะอยากรู้ พี่เบิร์ตได้หรือยัง
ยัง ไม่มีไม่มี นะฮะคือผมรักทุกคนทุกวันอยู่แล้วผม จริงเหรอจะให้ใครหรือเปล่า ไม่มี
คนผมรักเยอะ มี ครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวผมไปสืบก่อน นะฮะ
มีอะไรแบบนี้นะมีรักทุกวันอยู่แล้ว เชื่อใช่ไหมปุ้ย
มองหน้ากันเหมือนจะไม่เชื่อ เออปุ้ยได้ยัง ยังแหมเช้าๆแบบนี้เดี๋ยวรอสิ
ไก่โหเนอะ คุณผู้ชมก็ส่งข้อความบอกรักรักทุกคนในโลกนี้เนี่ยฮะส่งมาเต็มไปหมดเลยข่าวต่อ